ส่วนเรื่องนี้ค่ะถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
คือตอนนี้คนนิยมไปถ่ายภาพกันที่สถานีรถไฟจตุจักร
แต่ปัญหาก็คือภาพที่เห็นแชร์อยู่ในเพจเนี่ยนะคะ
ช่างภาพที่ไปถ่ายภาพบางส่วนบางคนนะ
คือไปยืนอยู่บนรางรถไฟค่ะคือคล่อมรางรถไฟเหมือนกับตั้งขากล้องด้วย
แล้วก็เป็นการถ่ายภาพในลักษณะที่เหมือนรถไฟกำลังวิ่งมา
คนก็เป็นห่วงว่าอันตรายหรือเปล่าครับนี่ค่ะ
แต่เดี๋ยวมีช่างภาพที่เขาก็เคยไปถ่ายภาพที่สถานีรถไฟจตุจักรเขาออกมาชี้แจงนะ
เนี่ยค่ะคือเหมือนกับอยู่คร่อมรางรถไฟไม่ได้ไปถ่ายข้างรางนึกออกไหมคะ

คือได้ภาพสวยไงรถไฟกำลังมาพอดีแล้วก็ได้ภาพสวยแต่

แล้วก็มีข้อความบอกว่าทำแบบนี้แย่มาก
เพราะการรวมตัวกันไปถ่ายภาพขบวนรถไฟแบบนี้
ทำให้รถไฟบางขบวนต้องหยุดรถ
เพราะมีช่างภาพบางคนวิ่งตัดหน้าขบวนรถไฟด้วย

แล้วก็มีข้อความที่ทางเพจบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ขับรถไฟ

ช่วงนี้ช่างภาพมาถ่ายตรงรางรถไฟเยอะมาก

จะได้มุมนี้เราต้องอยู่ตรงกลางรางรถไฟเท่านั้น

คือทางคนขับรถไฟอะค่ะครับ
ให้ข้อมูลเอาไว้แล้วทางเพจก็ออกมาแชร์นะคะ
บอกว่าคือช่วงนี้ช่างภาพถ่ายภาพเยอะครับ
ก็เลยอยากจะฝากว่าอันตรายคนขับรถไฟต้องคอยระวัง
เพราะว่าจะมีคนที่วิ่งข้ามรางรถไฟไปมา
ถ้าอยากถ่ายให้ไปอยู่ข้างรางรถไฟ
และไม่ควรตั้งกล้องเป็นขากล้องที่แบบคร่อมรางรถไฟ
เพราะช่วงที่รถไฟวิ่งผ่าน
ไม่ว่าคนสัตว์ยานพาหนะไม่ควรขวางรางรถไฟ

ค่ะครับรางรถไฟที่อยู่ในกระแสโซเชียลตอนนี้
สถานีรถไฟจตุจักรครับ
ก็มีกลุ่มช่างภาพอิสระมีกลุ่มวัยรุ่น
รวมตัวกันถ่ายรูปเยอะเลยนะคะแบบนี้นะคะ
แล้วเห็นไหมคะก็คือคร่อมรางรถไฟจริง

คือถ้าอยู่ข้างมันก็จะไม่ได้มุมตรงหน้าตรงใช่ไหม
ก็กะว่าถ้ารถใกล้ถึงเราสักแชะแล้วเราก็วิ่งออก
ก็เข้าใจว่ารถไฟไม่ได้วิ่งเร็วมาก

ถ้าเกิดสะดุดล้มขึ้นมาหรือหลบไม่ทันใช่ไหม

บางคนอยู่ข้างก็มีบางคนอยู่คล่อมรางก็มี

มีหนึ่งในช่างภาพอิสระที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วเจอแล้วไปคุยด้วยนะ
เขาบอกว่าคือการเข้าถ่ายภาพตรงนี้
ไม่ได้มีการขออนุญาตกับที่ทางการรถไฟนะ

เขาบอกเองค่ะช่างภาพคนนี้บอกค่ะครับ

ยังไม่มีการเปิดใช้ทาง
สาเหตุที่ไปเลือกถ่ายตรงนี้ก็เพราะว่าหนึ่งสวยเหมือนกับรางรถไฟ
ในประเทศญี่ปุ่นครับสองเป็นสถานที่ใหม่ควรค่าแก่การเก็บภาพเอาไว้
ในหมู่ช่างภาพอิสระจะรู้กันดี
สถานที่ไหนที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ใหม่

ที่สำคัญการมาถ่ายไม่ได้เดินตัดขบวนรถไฟ ไม่เคยถือขากล้องเดินไปเดินมาตัดหน้ารถไฟโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
แต่ภาพที่อยู่บนโลกโซเชียลที่อยู่ในเพจดังเป็นกลุ่มคนบางส่วนที่ไปถ่ายภาพตามกระแสโดยไม่คำนึงถึงผลเสียของส่วนรวม อืม
เป็นเจ้าของรูปภาพรถไฟที่สวยสวยอะค่ะ ที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลอะค่ะ ที่ว่าเห็นเต็มเต็มมาเหรอ อ่า
เขาชี้แจงเลยบอกว่าการที่เขาเข้าไปถ่ายภาพเนี่ยตั้งขากล้องไว้ริมถนนนะคะ ไม่ได้ตั้งขากล้องบนรางรถไฟ อ่า
หรือคร่อมรางรถไฟครับภาพที่ถ่ายได้สวยสวย
เขาใช้เลนซูม อ๋อไม่ได้ไปยืนอยู่กลางราง
ซูมได้สี่ร้อยเมตรอืมทุกครั้งที่ไป
ก็ไม่เคยถูกเจ้าหน้าที่ตำหนิไม่เคยมีเจ้าหน้าที่มาห้ามว่าห้ามเข้า
อืมเจ้าหน้าที่แค่ประชาสัมพันธ์ว่าระวังนะ
ระวังถูกไฟดูด เพราะบางเวลาทางการรถไฟจะมีการทดลอง ครับ
ปล่อยกระแสไฟฟ้าลงมาที่รางรถไฟ นี่นะคะ อืม ครับ
ตอนแรกเหมือนมุมที่รุ่นพี่ผมไปเจอคนนึงครับแล้วผมก็ไปถ่าย
ตอนนั้นยังไม่มียังยังไม่มีคนแบบไปถ่ายเลยนะ ก็คือเหมือนกับว่าพอผมไปลงในกลุ่ม
หรือมีคนลงไปลงในกลุ่มกันเยอะอย่างเงี้ครับเขาก็เลยตามไปถ่ายกัน
แบบไปเป็นกรุ๊ปบ้างไปอะไรอย่างนี้บ้างครับคือมันรู้สึกเหมือนญี่ปุ่นดีอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วมันเป็นมุมที่แบบว่าไม่ค่อยเจอในกรุงเทพอะไรอย่างนี้ครับ
จุดที่ตั้งขาอย่างเงี้ยครับในในอย่างในภาพข่าวอย่างเงี้ยมันจะอยู่ประมาณมันจะอยู่ริมถนนเป็นรางที่เขาไม่ได้เปิดให้ใช้แล้วก็ใช้เหมือนถ่ายซูมเข้าไปแต่ว่ามันจะมีมุมที่มาจากข้างหน้ารถไฟ
ก็บางส่วนเขาก็เขาก็ปฏิบัติอย่างถูกต้องคือไปอยู่ข้างรางรถไฟก็มี
แต่บางส่วนที่คร่อมรางรถไฟเลยหรือว่าอยู่ตรงกลางเลยก็มีไง
อย่างคุณพิริยะเนี่ยเขาบอกว่าภาพที่แชร์กันไปเนี่ยบางภาพเนี่ยมันมีของเขา
แต่ในส่วนของเขาเนี่ยเขาใช้เลนซูมและตั้งอยู่ริมริมเขาไม่ได้ไปอยู่ตรงกลาง
คนที่ถ่ายภาพนั้นก็ต้องอยู่กลางรางรถไฟถึงจะได้ภาพสวยขนาดนั้น
แต่ว่าเราไม่รู้ใครถูกอ่าใช่ไหมเราคือพวกกลุ่มช่างภาพที่เข้ามาในแต่ละวัน
เขาก็ไม่รู้ว่าภาพไหนเป็นของใครอะไรยังไง โอ้โหทีนี้ค่ะทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนที่เขาอยู่แถวแถวข้างทางรถไฟมีชาวบ้านชุมชนแถวนั้นนะคะ
เขาก็บอกว่าคนไปยืนถ่ายภาพรางรถไฟแบบนี้เยอะค่ะเห็นมาหลายสัปดาห์แล้ว
ตอนแรกคิดว่าถ่ายหนังมีกองถงกองถ่ายเพราะเยอะขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้สนใจ
พอรู้ว่าเป็นช่างภาพอิสระเขาก็แอบสังเกตดูเหมือนกัน
ก็เคยเห็นนะคนที่ไปยืนคร่อมรางรถไฟตั้งขากล้องคล่อมรางรถไฟ
เขาก็กลัวแอบคิดอยู่ในใจว่าเอออันตรายเหมือนกันเนอะจะโดนรถไฟชนไหมเนี่ย
แต่ด้วยความที่เขาก็อยู่ข้างรางรถไฟเป็นชุมชนแถวนั้น
ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาไม่กล้าไปเตือน
ชาวบ้านบอกไม่กล้าไปพูดไม่กล้าไปเตือน
แต่ก็เห็นแล้วแหละก็แอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะคะ
คิดว่าเขามาทำหนังทำอะไรเนี่ยออกมาก็เจอออกมาก็เจออย่างนี้
เราก็ไม่ได้คิดว่าเออเขามาถ่ายหนังหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เราก็พูดเฮ้ยอันตรายนะน่ะเกิดรถไฟมา
และอีกอย่างต่อไปมันก็จะเป็นรถไฟฟ้า

เนี่ยแล้วเขาก็นั่งถ่ายแล้วก็หัวเราะกัน
แล้วก็เดินถ่ายหลายแบบหลายอย่างกันอะไรก็ไม่รู้นะ
แล้วเขาก็ข้ามมาหาซื้ออะไรกินอย่างนี้
ไปเตือนไปห้ามไปพูดอะไรก็ไม่ได้
ได้อย่างนี้จะเรื่องอะไรของมึงอีก
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอาเราก็มีตาเราก็นั่งดูก่อน
ฉันจะมานั่งคุยอย่างนี้ทุกวันเห็นก็ถ่ายทุกวัน
นี่นะคะเห็นข่าวนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะเกิดคำถามในใจว่า
จริงแล้วอยู่ดีใครก็ไม่รู้จะเดินเข้าไปถ่ายรูป
ตรงรางรถไฟตรงเขตก่อสร้างแบบนี้มันได้เหรอ
เจ้าหน้าที่อนุญาตเหรอต้องขออนุญาตก่อนไหม

เรื่องนี้นะคะเราได้ข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่การรถไฟค่ะ
บอกว่าการที่ปล่อยให้ช่างภาพรวมตัวกันไปถ่ายภาพ
ไม่ได้มีใครอนุญาตให้เข้าไปค่ะครับสถานที่ตรงนั้นเป็นเขตก่อสร้าง
มีกระแสไฟฟ้าแรงสูงด้วยเจ้าหน้าที่การรถไฟบอกเลยว่า
เป็นห่วงกลัวว่ากลุ่มคนที่เข้าไปถ่ายรูปแบบนั้น
จะได้รับอันตรายจากการถูกไฟฟ้าแรงสูงดูด
เพื่อเป็นการป้องกันทางการรถไฟบอกว่าเบื้องต้นนะตอนนี้
ขอความร่วมมือก็แล้วกัน เป็นมาตรการในลักษณะการขอความร่วมมือก่อน ครับ
อย่าเข้าไปรวมตัวถ่ายภาพตรงจุดดังกล่าวนะคะเพราะว่ามันอันตรายค่ะ
เกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยบาดจกบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยมันจะยุ่ง